คุณผู้ชมคะมีเรื่องเศร้านะคะเมื่อมีผู้หญิงคนไทยสองคนนะคะเสียชีวิต
ระหว่างที่ไปเดินไต่เขาบนเทือกเขาฮิมาลัยในประเทศเนปาน
คืออากาศหนาวจัดนะคะแล้วก็มีหิมะปกคลุมเสียชีวิตไปสองท่านค่ะ
คือตอนนี้การลำเลียงร่างของผู้เสียชีวิตลำเลียงลงมาแล้วนะคะ
แต่ว่าเป็นไปด้วยความยากลำบากก็ได้รับการประสานจากทางกระทรวงการต่างประเทศของไทย
รายงานว่ามีเหตุสลดเกิดขึ้นนะคะมีหญิงชาวต่างชาติสองคนเสียชีวิต
ระหว่างร่วมคณะเดินทางวิบากบนเส้นทางลัดเลาะภูเขา
ที่เรียกว่าเมโซคันโตลาพาสทางตะวันตกเฉียงเหนือของกรุงกาดมันดุประเทศเนปาล
อยู่สูงจากระดับน้ำทะเล สี่พันสองร้อย เมตร
จากการตรวจสอบสองท่านนี้ก็คือคนไทย
คุณรัตยาพิไลแสงสุรีอายุสี่สิบเก้าค่ะ
และคุณเพนนีอรันลุมอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ทั้งสองคนเสียชีวิตเมื่อสิบแปดพฤศจิกายนนะคะ
มีข้อมูลว่าก่อนจะเสียชีวิตนะคะผู้หญิงไทยสองคนนี้รู้สึกไม่สบาย
บาดเจ็บจากอาการหิมะกัดทั้งมือและขาทั้งสองข้าง
เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวจัดและอยู่ในที่สูงจากระดับน้ำทะเลมาก
ซึ่งร่างของทั้งสองคนก็ได้รับการลำเลียงขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปยังกรุงกาฐมาณฑุแล้วนะคะ
ล่าสุดรองอธิบดีกรมสารนิเทศ
รักษาราชการแทนอธิบดีกรมสารนิเทศ
และปฏิบัติหน้าที่โฆษกระทรวงการต่างประเทศนายนัทภานุนพคุณ
ได้รับแจ้งเรื่องนี้ตั้งแต่ สิบแปด พฤศจิกายน
ทางสถานเอกอัครราชทูตได้แจ้งญาติของผู้เสียชีวิต
ประสานทางตำรวจเนปานบริษัทประกันภัย

เพื่อนำร่างของผู้เสียชีวิตลงมาจากจุดที่เกิดเหตุ
สิบเก้า พฤศจิกายนเฮลิคอปเตอร์ของทางบริษัทกู้ภัย
นำร่างของผู้เสียชีวิตไปโรงพยาบาลที่กรุงกาดมันดุเพื่อชนะสูตร
สถานเอกอัครราชทูตจะมอบหมายให้เจ้าหน้าที่

แล้วก็จะมีการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อนำร่างผู้เสียชีวิตทั้งสองท่านกลับสู่ประเทศไทย

ก็คือไปเดินร่วมกับคณะนักเดินเขา ยี่สิบสอง คน
เป็นชาวต่างชาติ สิบสอง คน ลูกหาบ แปด คน

ลักษณะการเดินก็คือไปและเดินโค้งกลับ
คือย้อนไปเมื่อ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ
ส่วนหนึ่งของเทือกเขาฮิมาลัยอะค่ะ
จากเมืองเบซีซาฮาในอำเภอลำจุงจังหวัดกันดากีของเนปาน
ไปถึงจุดหมายปลายทางคือทะเลสาบ
ทิลิโชทะเลสาบที่สูงที่สุดในโลก
อยู่เหนือระดับน้ำทะเล สี่พันเก้าร้อยสิบเก้า เมตรในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน
แต่เป็นเรื่องเศร้านะคะระหว่างขากลับจากทะเลสาบค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นักท่องเที่ยวชาวไทยผู้หญิงสองท่านนี้ค่ะเธอเสียชีวิต
ไม่ไกลจากจุดพักหมู่บ้านมาสแตง
อกจากนี้ยังมีนักท่องเที่ยวผู้หญิงอีกสองคนนะคะ
ยังไม่เปิดเผยสัญชาติแต่เราได้ชื่อมาก็คือชื่อ
ปานิตาอายุ สามสิบเจ็ด และมัทุราอายุ
ได้รับการช่วยเหลือนำตัวออกจากหมู่บ้านมัสแตง
เฮลิคอปเตอร์ของบริษัทแอร์ไดนาสตี้เมื่อช่วงบ่าย สิบแปด พฤศจิกายน
ทั้งคู่ป่วยเนื่องจากสภาพอากาศหนาวจัด
และบาดเจ็บระหว่างเดินทางกลับจากทะเลสาบทีลิโชค่ะ
นักท่องเที่ยวต่างชาติและลูกหาบคนอื่น
กลับถึงจุดหมายที่พักโดยสวัสดิภาพและปลอดภัย
คือมีข้อมูลรายงานว่าเขาอนปุรณะเนี่ยค่ะ
ที่เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาฮิมาลัยจะสูงมากเป็นอันดับสิบของโลก
อยู่เหนือจากระดับน้ำทะเล แปดพันเก้าสิบเอ็ด เมตร
และเส้นทางลัดล้อภูเขาเนี่ยนะคะเป็นสถานที่ยอดนิยม
สำหรับคนที่ชอบไปชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม
แต่เส้นทางนี้มันยากแฝงไปด้วยความอันตราย
อากาศหนาวมากด้วยนะคะหิมะปกคลุมไปทั่วเส้นทางเดินเขา
เป็นหนึ่งในเส้นทางที่ยาวที่สุด
ในภูมิภาคตะวันตกเฉียงเหนือของเนปาน
ใช้เวลานาน สิบสองถึงยี่สิบสอง วันขึ้นอยู่กับการเลือกเส้นทางนะคะ
สำหรับนักเดินทางมือใหม่มันก็เลยยากมาก
ที่จะสามารถพิชิตเส้นทางได้ครบ
ถ้าไม่เตรียมตัวฝึกฝนร่างกายมาก่อน
หรือว่าอุปกรณ์อะไรแบบนี้มันต้องครบมากนะคะ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตด้วยค่ะ